แต่ก็ข่าวแรกของเราก่อนจะไปเจอเต่าภูสิน

ข่าวของหนุ่มแบงค์สอนรามลิเกหน้าหยก
หน้าหวานหวานคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้บอกเลยว่างานบงงานบุญที่ไหนเดินสายตลอด
ช่วงนี้เขางานเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม

เติมความกระชุ่มกระชวยกันหน่อยนะคะ
ตามพระเอกสุดหล่อกันไปสอนรามน้ำเพชร
แต่งชุดลิเกแบบจัดเต็มแบบนี้ไปกันเลยค่ะ
สาลาไอ้ส้มฉุนวัดทรงเสวยที่จังหวัดชายนาฏ
นำน้ำแดงขนมสีแดงแล้วก็พวงมาลัย

บอกว่าตั้งใจจะแต่งชุดลิเกเต็มยดเลย
ไปกราบขอพรแล้วก็กระซิบ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คในการขอตัวเลข

สอนรามน้ำเพชรโด่งดังเป็นพลุแตกกันไปเลยนะคะ

ขอให้มีงานจ้างเข้ามาเยอะนะคะ
แล้วที่พลาดไม่ได้อย่างที่บอกไปที่นี่เขาโดดเด่นเรื่องราวของตัวเลขถูกไหม
แบงค์ก็จุดทูปไอ้ส้มฉุนพารวยได้เลขฟังดีพี่แจ๊คขวัญ

แล้วแต่คนมองมองเป็นสาม
พี่แจ๊คมองเป็นสามใช่ไหมเขาบอกว่าเป็น

ยังไม่ต้องเถียงกันล้วงหายต่อเลยละกัน
ล้วงหายพารวยกันต่อค่ะได้เลขมาก็คือ

เจ็ด สองหนึ่งเออเจ็ดสองหนึ่งนะคุณผู้ชมนะบรรดาแม่ยกทั้งหลายเห็นแบบนี้แล้วบอกว่า
พากันจดพากันแห่ไปซื้อช้าอยู่ใยไปซื้อกันเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพชัดตอนที่น้องแบงค์สอนรามเขาจับเลขกันหน่อยค่ะ

ได้เลขเจ็ดสองหนึ่งค่ะ
คือมาวัดทรงเสวยบ่อยมากๆเลยครับ
แต่ไม่เคยมีโอกาสได้มาไหว้หรือว่าไม่เคยได้มาขอเลขเด็ดจากส้มฉุนเลย
วันนี้ก็คงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
อาจจะมีโชคใหญ่ก็ได้ อ่าฮะ
อาจจะมีโชคใหญ่ก็ได้คืออย่างนี้คุณผู้ชมตอนต้นเนี่ยน้องแบงค์เขาจับเลขไปแล้วได้เลขเจ็ดถูกไหม
ผลลัพธ์เลขก็เลยออกมาเป็นเจ็ดสองหนึ่งแล้วอย่างที่น้องแบงค์บอกไปว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเดินทางไปแสดงลิเกที่วัดทรงเสวยมาแล้วหลายครั้ง
แต่มากี่ครั้งกี่ครั้งแหม่มันคลาดโอกาสยังไม่ได้ไปไหว้ไอ้ส้มฉุนสักทีเลย
นี่เป็นการมาไหว้ของแบงค์ครั้งแรกแล้วก็เป็นการล้วงหงล้วงหายอะไรครั้งแรกด้วย
คุณผู้ชมครั้งแรกมันจะมีอะไรมนต์ขลังอะไรหรือเปล่า เออก็ต้องรอดูแล้วกันนะคะ
น้องบอกว่าถ้าถูกรางวัลจริงเดี๋ยวจะรีบกลับมาแก้บนเลยล่ะค่ะ
เจ็ดสองหนึ่ง โหแต่เพชรแสบตาขนาดนี้นะคะใครดูข่าวนี้ จงรวยจงดูเลขไปแล้วก็เก็บเป็นสแตทไว้เลยค่ะ ยังไง